ยิ่งใกล้เลือกตั้งก็ยิ่งดุเดือดเข้มข้นนะคะ
คุณชูวิทย์ค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

เอาหลักฐานกล่าวหาผู้สมัครสอสอพักการเมืองหนึ่ง

สำหรับแชทหลุดระหว่างรองหัวหน้าพักการเมืองใหญ่กับผู้สมัครนะคะ
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตไปร้องเรียนกับกกตค่ะ
ให้ตรวจสอบผู้สมัครสอสอพักการเมืองหนึ่ง
ซึ่งคุณชูวิทย์กล่าวหาว่ามีพฤติกรรมการซื้อเสียง
เอาหลักฐานเป็นแชทไลน์ของผู้สมัครกับสลิปโอนเงินจำนวน สามพัน บาท
โอนให้บุคคลอื่นมาประกอบการแถลงข่าวด้วย
แล้วก็มีหลักฐานสำคัญกล่าวหารองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
หลังจากที่มีแชทไลน์ว่าผู้สมัครสอสอในจังหวัดลำพูน
หารองหัวหน้าพักในลักษณะตัดเพาะ
ทำนองว่าพักไม่ให้ความสำคัญกับการแข่งขันในพื้นที่
โดยอนุมัติงบหาเสียงให้เพียงวันละ ห้าหมื่น บาทต่อเขตเท่านั้น
ซึ่งไม่เพียงพอกับการจัดกิจกรรม
เพราะว่าอย่างน้อยการหาเสียงก็ต้องใช้งบประมาณ สามถึงห้า ล้านต่อเขต
และถ้ายังไม่ชัดเจนผู้สมัครและทีมงาน
จะยุติการหาเสียงและปลดป้ายพักออกจากพื้นที่
คุณชูวิทย์เนี่ยนะคะบอกว่าความผิดในลักษณะนี้ถึงขั้นยุบพรรคได้เลยค่ะ
บาท ซื้อได้ ขายดี ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา สามพัน บาท ได้ สามพัน บาท เขตหนึ่งหมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่

ตอนนี้เรื่องนี้ยังเป็นเพียงการกล่าวหานะคะ
ก็ต้องรอฟังข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย

ไปดูที่นราธิวาสค่ะกลุ่มวัยรุ่น
ที่อำเภอเมืองนราธิวาสขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนทำลายป้ายหาเสียง
สมัครสอสอนราธิวาสของทุกพักเลยคุณผู้ชม
และทุกป้ายที่ติดตั้งในบริเวณนั้น
นี่เป็นภาพตอนกลางดึกของคืนหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะเอาขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนทำลายทุกพักเลย
คลิปนี้เนี่ยผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งนราธิวาสพักก้าวไกล

เราเห็นภาพคนที่พยายามซ่อมป้ายให้มาเยอะแล้ว
มาดูพวกมือบอนภัยสังคมกันบ้าง
ว่าเวลาเขาทำลายป้ายเนี่ยเขามากันยังไงและทำลงไปเพื่ออะไร
เนี่ยนะคะมีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากเลยค่ะ

หลายคนบอกว่าน่าจะซูมให้เห็นถึงป้ายทะเบียนรถเลย
เพราะว่าการทำลายป้ายผู้สมัครถือเป็นความผิด
ตำรวจจะได้ตามตัวมาดำเนินคดีได้นะคะ
ส่วนเรื่องนโยบายการหาเสียงพักการเมืองแต่ละพัก
ก็นำเสนอให้กับประชาชนนะคะ
แต่ว่าจะทำยังไงให้ประชาชนจำได้ว่าเป็นของพักตัวเอง
นี่คือวิธีการของพักเพื่อไทยค่ะ
เอานโยบายของพักเรียงเป็นกอไก่ถึงฮอนฮูกเลยนะคะ

ออกแบบเหมือนกับโปสเตอร์สื่อการสอนภาษาไทย
นี่คือแบบสร้างการจดจำนโยบายของพักในรูปแบบใหม่
ก็เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ค่ะ
ไปต่อกันที่ไทยรัฐโพลค่ะ
ไปดูนะครับเรื่องของไทยรัฐโพล
ชวนตอบแบบสำรวจการเลือกตั้ง

คุณจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วลงคะแนนบัตรทั้งสองใบ

การสำรวจความคิดเห็นครั้งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเริ่มมาแล้ว
จนถึงหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วไทยรัฐนะครับจะสรุปผลการสำรวจ
แล้วก็เผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ